มาวันแรก สวัสดีครับคุณดาวสุภัสรา โอ้สวัสดี สวัสดีหลายที่สวัสดีคุณผู้ชมอีกทีละกัน
เอาล่ะมาเจอกับเราสองคนแบบนี้ความสนุกสนานรออยู่อย่างแน่นอน
และที่สำคัญผมย้ำตรงนี้แล้วกันนะฮะติดตามพวกเราเนี่ยอย่าอยู่เฉยเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ลองให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสพวกเราได้ชมข้อความไลน์จากคุณผู้ชมที่ส่งมาหน่อย
เราอยากจะเห็นว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เราพูดไป
กับสิ่งที่เรานำเสนอพูดคุยกับเรามาค่ะหรือว่าสวัสดีน้องดาวสวยจัง
สวัสดีคุณชนะทำไมหน้าเป็นแบบนั้นล่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
คุณสวยจังส่วนของผมหน้าผมทำไมเป็นแบบนี้
แล้วแต่แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันแต่เรื่องนี้มาดูกันหน่อยนะฮะว่ากันว่า
เป็นหนี้มันก็ต้องชดใช้เนอะ ต้องใช้อย่าหนี
เป็นหนี้นอกระบบทั้งนั้นเลยวันหนึ่งเจ้าหนี้เขามาทวง
สรุปเธอหนีหนีเจ้าหนี้ยังไงไปดูฮะ
ขึ้นไปทำไมอะ

อะ

ไม่รับ

เรียกแม่ดิ ลงมาไม่ต้องหลบ
ผักอะไรผักอะไร ลงมา
สุภัสราคุณผู้ชมครับ
ลูกหนี้ปีนต้นไม้ขึ้นไปอยู่นู้นอย่างสูงเลย
เจ้าหนี้นะเจ้าหนี้มาตามไง
สรุปนี่เจ้าหนี้หรือหมีป่าครับเนี่ย

ปีนขึ้นมาโอ้โหปีนขึ้นไปอย่างสูงอะ
ขึ้นได้ลงไม่ได้หรอกยากนะ
เจ้าหนี้เขาก็ถามมึงขึ้นไปทำไม

เขาบอกอย่างนั้นลูกหนี้บอกไปเก็บผัก

เดี๋ยวนั้นแล้วผักอะไรมันอยู่สูงขนาดนั้นล่ะคะคุณ

ผักบุ้งลอยฟ้าดิเอา

แต่ไม่แนะนำนะให้หนีขึ้นไปอย่างนั้น

เจรจาพูดคุยกันได้

เรื่องการทวงหนี้มันก็มีกฎหมายอยู่แล้วด้วยเนาะ แต่จะบอกให้ฟัง ใช่ค่ะ
แล้วกันว่าทางที่ดี ที่สุด การไม่มีหนี้หรือไม่มีลูกหนี้เป็น ลาภอันประเสริฐครับ ลงมา ขึ้นไปทำไม อา ค่ะ อันนี้บอกคุณผู้ชม บอกตัวเอง
ด้วยครับ อ้าวมีหนี้ก็ต้องชดใช้ก็ว่ากันไปนะคะคุยกันดีๆค่ะ จ้ะ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปหาปลาทู
ดิฉันเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วนะ

ฝ่าฝนไปหาปลาทูที่สมุทรสงคราม

มันต้องผ่านป่าชายเลนก่อนแล้วถึงจะไปถึงทะเล

พาคุณผู้ชมนะคะไปหาปลาทู

ชุมชนต้องแชร์

ตอนนี้อยู่ริมถนนพระรามสอง

นั่งงอคอหักปลาทูไง
ที่นี่เขาขายริมถนนเต็มไปหมดเลย
ทำไมต้องนั่งงอคอหักด้วย

นี่จ้า อ้วนสั้นมันอร่อย

งอให้หางตามเข่งเลยค่ะเหตุผลมีแค่นี้แหละค่ะ

จ้ามีปลาทูซาเตี๊ยะค่ะต้มหวานต้มเค็ม
แล้วก็จะมีปลาทูแดดเดียวเคยทานไหมคะ

จะไปทำกันสดตรงฝั่งนู้นนะคะ
ชื่อร้านแม่จำเนียน

ขอบคุณมากเลยนะคะ แดดเดียวแม่จำเนียรปลาทูแดดเดียว โอเค ขอบคุณมากนะคะงั้นไปเลย เดี๋ยวไม่ทัน ได้ได้ได้ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะเอ้ย
พี่หน่อยเหรอคะ นี่ไม่รู้ว่าไส้มันอร่อยเหรอคะน้องน้องน้องมานี่ก่อนน้องมานี่ อย่ากัดกันอย่ากัดอย่ากัด ขาดแล้วอย่ากัดกันแล้วก็อย่ามากัดนี่ด้วยนะ โอ้ตายแล้วไม่น่าจะเชื่อแล้ว เออเนี่ย น้องมาก็ดีแล้ว

ไหมลูก เฮ้ ยังมันยังบ่ว่างตอบ กิ๊บ เจอคนให้ถามทางอีกคนละค่ะ ป้ามีกล่องน้ำตี มานี่
ดัมมี่ ดัมมี่ครับแม่จำเนียนอยู่บ้านแม่
โอ้โฮแม่เราอยู่สุดช้อยทุน
โอ้ยแปรงฟันมึงนะดำ

เอ้ยไปอีกตรงนู้น เอ

สวัสดีค่ะแม่จำเนียน
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่จำเนียนค่ะจำเลียง
เลียงค่ะ ไม่น่าล่ะ น้องๆเขาบอกไม่รู้จัก

ได้ว่าเอาไปแปรรูปอะไรได้อีก

ได้มาแล้วก็มาแปรรูปเป็นปลาทูแดดเดียวไร้กล้างค่ะ

ไป ไปตีปลาทูในทะเลค่ะ

อ๋อ ขอบคุณแม่ที่มาส่งนะคะ
เรียงนะฝากหนูไปกับพี่โป้นะ ไปลงอวนนะ เรือนี้นะ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคค่ะ ว่าจะลงทางไหนพี่ ได้เลยครับเรือลำนี้ครับ ไปเลยครับ พี่โป้จะพาไปตามล่าปลาทูคุณผู้ชมต้องตะโกนควาย
ก็มีออกรอบเช้ามืดรอบเย็น

สมมติว่าเราเจอแบบเนี้ยเจอก้อนปลาเราก็

เอาแล้วปลาทูต้องไปตอนไหนอะพี่

แต่หายไปไหนเนี่ยมีไหม ก็ก็มีบ้างครับบางทีก็พกกางเกงกับเสื้อติดไปด้วย
ผมว่าบรรยากาศวันนี้ไม่น่าจะดีครับ
เหมือนลมจะเข้าฝนจะมา

แต่ว่าบรรยากาศไม่พร้อมครับ อากาศไม่ให้ครับ
อากาศไม่ให้บรรยากาศไม่ให้
คุณผู้ชมดูนู่นสิ

นั่นนั่นนั่นเอ้าพี่แล้วถ้าลมแบบนี้ออกเรือไม่ได้เหรอ?
ไม่ได้ครับเสี่ยงเกินไปครับอันตราย

อันตรายกับเราแล้วแล้วปลาก็จะยังอยู่ไหมคะ ปลาอยู่ครับแต่

พี่โป้แล้วอย่างนี้เราจะได้ปลาทูกลับ

เราได้ไปแล้วครับหนึ่งรอบ

ใช่ครับ วิวสวย เอาเป็นว่าคุณผู้ชม วิวสวยตามที่พี่เขาบอกนั่นแหละ
แต่เราต้องกลับแล้ว ไปกลับไปทำปลาทูแดดเดียว
คุณผู้ชมดาวขึ้นมาจากเรือเรียบร้อยแล้วเกือบไม่ทันเลยเห็นไหมฝนจะมาแล้วลมแรงขนาดนี้
แต่ไม่เป็นไรค่ะเราน่ะไม่ได้ปลาแต่พี่โป้เขาบอกว่าเขาไปตั้งแต่เช้ามืดเขาได้มาแล้วหนึ่งอวน

พอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการบุกการตะลุยวิสาหกิจชุมชนบ้านก้ามดาบ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
บ๊ายบายนะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมติดตามพรุ่งนี้ต่อนะจ๊ะ

บาทแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อพ่อปลา ไม่ใช่นี่มันเลือดปลา ไม่ใช่เลือดเนื้อ

นั่นลมแรงจริงนะนั่นเรื่องจริงไม่ได้เซ็ตเลย

เห็นแน่นอนพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำปลาทูแดดเดียวไร้หาง

คุณผู้ชมความสุขสนานยังมีอีกเดี๋ยวไปดูกันในสบัดข่าวเด็กนะฮะ
จะพาไปดูเด็กน้อยคนนี้แหมได้ยินเพลงนี้ทีไร
ต้องขึ้นมาเต้นทุกทีน่ารักแบบโดดเด่น
โดดเด่นขนาดไหนติดตามในสบัดข่าวเด็ก
สะบัดข่าว ติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งตัง
เป็นไงดูลีลาโอ้สุพัสราคุณก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย

เรื่องของเรื่องเนี่ยนะเขาจะมีการแสดงบนเวทีใช่ไหม
แล้วเพลงยอดฮิตในติ๊กต๊อกขึ้นปั๊บ
ตังตังตังตังติงติงติงตังติงตังตัง
คุณไปฟังที่ไหนมา เอาไม่ได้ร้องอย่างนี้แหละ

เด็กคนนี้คงจะชอบเพลงนี้มากอะ

เป๊ะอะเอาบอกตรงว่าเต้นเป๊ะ

กรี๊ดดีใจกรี๊ดเชียร์

เนี่ยเพลงนี้บอกเลยว่าฮิตมากในหมู่เด็กๆ
ไม่แพ้เพลงทรงอย่างแบดเลยนะ
จริงยังไงขอบคุณภาพ
ติ๊กต๊อกของคุณคนนี้ที่ใช้ชื่อว่าโอมเพียงนะฮะ
ไปดูต่อได้แล้วกันในติ๊กต๊อกของเขา

ไม่ใช่สร้างความสุขเฉพาะในโรงเรียน
ให้คนทั้งประเทศได้ยิ้มได้ด้วยนะ

กล้ามากเลยลุกขึ้นมาเต้นคนเดียว
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก

คือรายการของเรามีหลายรายการ

คชาพาพาไปมู

ไปเจอกันที่นครหลวงเวียงจันทร์
นี่เพื่อนบ้านของเรานี่เองนะคะ ยี่สิบห้าถึง

ครับวิธีการกติกาเป็นยังไง

ข้าจะพาพาไปมูในวันนี้นี่แหละ

พันธ์นี้ ก็คือวันนี้ วันนี้นะวันนี้นะ

ช่วงเวลาก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปด

นั้นจะมีคำถามและคำตอบอยู่ในรายการ
แล้วไปตอบคำถามใต้โพสต์กิจกรรมของ
อีกหนึ่งข้อสำคัญคือคุณต้องแท็กเพื่อนหนึ่งคนที่อยากจะชวนไปเที่ยวด้วย

คนที่ตอบถูกเป็นลำดับที่
สี่ร้อยสามสิบสอง ถ้าบอกว่าเป็นลำดับแรกยังจะง่ายกว่าเลยอะ
มันง่ายไปนี่ต้องอาศัยดวง
ลักษณะคือเหมือนไปเที่ยวและไปมูด้วยอะ ดีมากเลยอะ อยาก
ก็ต้องติดตามด้วยนะครับ ค่ะไปอีกหนึ่งรายการแล้วกันนะคะแต่ย้ำว่ารายการนี้แหมออกทีวีไม่ได้
คุณแจ๊กกะรีนตัวแม่ไปสัมภาษณ์ตัวมารดา ทั้งแม่ทั้งมารดามาเจอกัน ก็คือคุณแจ๊กกะรีนจะไปสัมภาษณ์คุณแพทณปภานะ
คุณแพทย์นับประพาเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกยุค เก้าสิบ ของเราเลยนะ จะไปล้วงลึกเอาแบบที่สุดที่สุดที่สุด
เขาบอกว่าคำตอบเนี่ยกรรมการอึ้ง จริง ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง

ทีวีออกวันไหนอะกี่โมง
อี พี ล่าสุดเมื่อวานก็เพิ่งออนไป ยอดวิวเยอะมาก

แล้วถ้าจะเอาให้มันคุณต้องไปอ่านคอมเมนต์

คุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูกันหน่อยในช่วงหน้า
เรื่องของเรื่องเราจะพาไปดูบรรยากาศของคอนเสิร์ต

แล้วไหนล่ะนักแสดงศิลปิน

เดี๋ยวกลับมาตามหาคำตอบกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เอ้ยแค่พูดมือก็มาแล้วค่ะ

นั่นไงข้างบนก็ลำกันไปเต้นกันไป
แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยก็เหมือนว่ารำเต้นสู้ด้วยนะ
ไปดูบรรยากาศหน่อยฮะ อื ม ถ้า ทำกันขนาดนี้ อืม เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊
เอาไอ้ข้างล่างขึ้นบนเอาข้างบนลงล่าง ทำไม ไม่ใช่ ข้างล่างเขาเป็นคนดูยัง
ก็ดูซะโอ้โหมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วแม่นเป๊ะเลยนะท่วงท่าลีลา
ไม่ว่าจะหมุนออกซ้ายออกขวาแต่เป๊ะไปหมดเลยอะ
จะไม่ให้เป๊ะได้ยังไงแก๊งนี้แก๊งนี้เป็นแก๊งเป็นแก๊งเด็กหน้าตัดสินที่จังหวัดเลย

ว่าเป็นงานบายเหนียนาตสินที่จังหวัดเลย
โอ้โหก็เด็กเต้นอยู่แล้ว
เต้นสวยนะพร้อมกันด้วยและไอ้จังหวะอย่างนี้
แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่
ทุกวงทุกวงหมอลำต้องมี

พอผมพูดผมร้องหน่อยทำเป็นเต้นเรื่อยเลยชะ
ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์วันนี้นะคะ
เป็นภาพที่ดิฉันยังคงสงสัยอยู่เลยว่าแมวกับเป็ด

จนถึงช่วงท้ายของรายการและทุกข้อความดีต่อใจจริง
ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัด

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ